คุณโกติเนี่ยถ้าเข้าไปดูล่าสุดมีการโพสต์ภาพหน้าของตัวเองนะคะ
เป็นแบบนี้ค่ะตาบวมจะปิดให้ได้เลยค่ะนะคะ
เพราะว่ากินแมงป่องเข้าไป เอ้าเหรอฮะ
ผมนึกว่าโดนต่อแตนต่อยไม่ใช่นะ
กินแมงป่องเข้าไปเมื่อคืนแล้วแพ้ไงแพ้พิษแมงป่องเข้าโรงพยาบาลค่ะ
เนี่ยค่ะก็เลยมาโพสต์แล้วบอกว่าล่าสุดเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วค่ะ
กินไปสามตัวเมื่อวานนี้ช่วงค่ำๆจนต้องรีบเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลด่วนเลย

เขาบอกว่าภาพแรกเนี่ยเป็นภาพที่กินไปสามตัวตอนสามทุ่มครึ่งเมื่อวาน
ภาพสองได้รับยาแก้แพ้ตอนตีหนึ่ง
ภาพที่สามเนี่ยนะคะหลังจากนอนโรงพยาบาลแล้วตื่นมาตอนเจ็ดโมงเช้าก็ดีขึ้นมากแล้ว
ไปถ่ายละครตอนบ่ายโมงแล้วก็ถ่ายรายการต่อตอนบ่ายสามได้สบาย
โกติบอกไม่ต้องห่วงครับชีวิตต้องดำเนินต่อไปสบายมาก
แล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้ว

เราก็โทรศัพท์ไปสอบถามนะคะที่ผู้จัดการส่วนตัวของคุณโกติบอก
เมื่อคืนนี้เนี่ยแพ้เลยนะคะแพ้จนหายใจไม่ออกน่ากลัวมากนะครับ
หายใจไม่ออกตาข้างซ้ายบวมเกือบปิด
แต่ก็กลับมาปลอดภัยออกจากโรงพยาบาลมาทำงานต่อได้
อาการบวมก็ยุบลงมากแต่ว่ายังต้องทานยาตามที่หมอสั่งค่ะ
คุณหมอทวีศักดิ์อนันต์สิริวัฒนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงปฐุมธานี
ให้ความรู้ในเรื่องนี้คุณผู้ชมอันนี้เป็นความรู้ที่สำคัญนะครับ
พิษแมงป่องเนี่ยอันตรายถึงแก่ชีวิตได้แต่มันมีคนกินไงฮะ
จงเมืองจีนแล้วเขาก็กินคือถ้าคนที่กินแพ้พิษจากโปรตีนเป็นทุนอยู่แล้วเนี่ย
คือมันยิ่งอันตรายนะคะใครที่ชอบกินแมงป่อง
ต้องกินเฉพาะที่ผ่านการปรุงสุกเท่านั้นแล้วต้องสุกถึงขั้นแบบเกรียม
เพื่อที่จะให้พิษแมงป่องที่เป็นโปรตีนที่สลายตัวจากความร้อนเนี่ยมันถูกทำลายไป
ไอ้พิษตัวนี้มันจะได้หายไปมันก็กินได้
แล้วที่สำคัญตรงหางอย่ากินเด็ดหางออกก่อนกิน
เพราะว่าสารพิษมันสะสมในหางมากที่

คือถ้ากินไม่รู้อีโน่อีเหน่แล้วเราแพ้ขึ้นมานี่
มันก็ถึงแก่ชีวิตมันก็อาจจะไม่คุ้มกับแมงป่องหนึ่งตัวนะ
เพราะฉะนั้นใครที่เผลอกินแมงป่องเข้าไปแล้วมีอาการแพ้ผื่นคันบวมแดง
แต่ไม่ถึงขั้นแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกกินยาแก้แพ้เองได้
แต่ถ้ารุนแรงหาหมออย่างเดียวค่ะ แต่ก็ต้องกินอย่างมีความรู้นะคะ